ล่าสุดค่ะละครก็ออกแนวเดิมแหละเป็นพีเรียดลี้ลับหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเคยเจอผีมาหาที่บ้านจริงมาแบบเต็มเลย
ก็เลยทำให้ตัวของเขามีความเชื่อว่าผีมีจริง
แล้วบอกด้วยนะเฮ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ
เมื่อก่อนไม่เชื่อครับแต่ว่าอย่างของผมเนี่ย
ผมเป็นคนถ้าไม่เจอเองผมไม่เชื่อแต่ผมเคยเจอแล้ว
ผมเจอเองผมก็เลยเจอแต่หลายปีแล้ว
แต่ไม่ได้บอกใครเจอน่าจะเป็นเกือบสิบปีแล้วครับ
คือผมเจอก็คือมานั่งเลยนั่งยองค่อมอยู่บนขาผมเนี่ยฮะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้แตะตัวอะไรอย่างนี้ครับ
เข้าใจว่าเป็นโจรมาบุกมากกว่า
เพราะว่าเพราะว่าเข้ามาที่บ้านเราก็เลยรู้สึกว่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้วนี่แต่เรามองสองครั้งก็ยังเห็นเขาอยู่
เราก็เลยหลับตาแต่แบบแล้วก็อีกทีนึงน่าจะไปแล้วมั้งพอมองอีกทีไปครับ ก็เป็นความเชื่อนะคะ อย่าลบหลู่เนาะ ใช่แล้วค่ะส่วนอีกคนนึงค่ะนักแสดง
ร่วมเรื่องก็คือพี่น้ำพึ่งนัทธริกาก็พลิกมารับบทผีปอบค่ะ